ดิฉันจะให้ดูของดิฉันนี่สี่เม็ดนะ
แล้วมีการใส่กุญแจมือแล้วด้วยนะ
ปรากฏว่าเขาพยายามจะหนีค่ะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ กุญแจมือไปไหน กุญแจมือไปไหน

ผมอยู่กับเมียสองคน
ที่เขาบอกแบบนี้เพราะอะไร
คือเหตุผลที่เขาจะพยายามหนีค่ะ

ทีนี้ตำรวจสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.เมืองอุดรธานี

นายนัทธนนมีมูลอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
คือเขาเป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติด
ไปจับกลุ่มตัวได้ที่คิวรถโดยสารที่บ้านผืออุดร
แล้วเขาเนี่ยหนีมาจากสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรนะ
เพราะว่าอะไรตอนนั้นเจ้าหน้าที่กำลังทำเอกสารอยู่ไง

เห็นเห็นว่าผู้ชายคนนี้อยู่ที่คิวรถโดยสารที่บ้านผือ
ตรงตลาดรังสินาตำรวจก็เลย รีบไปเลยค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยนะตัวนายนัทธนนท์เนี่ยเขานั่งนั่งรอรถโดยสารอยู่ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อกระหนาวบังเอาไว้ไม่ให้เห็นกุญแจมือ
ตัวที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้สีกลมในตัวนี้ค่ะ
เห็นไหมคือเอาแขนเสื้อให้มันบังว่าไม่ให้คนอื่นเห็นกุญแจมือ
แล้วเราก็ถามเขาค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าผมโดนจับเพราะว่าผมเสพยา
ผมครอบครองยาบ้าเนี่ยผมมียาสี่เม็ด
แต่ผมก็กลัวจะไม่มีตังค์ไปประกันตัว
และที่สำคัญที่ผมห่วงสุดเลยเมียผมเมียผมป่วยอยู่
ตอนนี้เมียอยู่คนเดียวใครจะมาดูแลผมถ้าเกิดใครจะมาดูแลเมียผม
ถ้าเกิดว่าผมติดคุกไปผมก็เลยตัดสินใจหนีดีกว่าค่ะ
บ่แม่นครับเมียผมอยู่คนเดียวครับเมีย
ถึงเรื่องของเมียอยู่คนเดียวอะไรมันก็มันก็ผิดกฎหมายแล้วเนอะ ก็เนี่ยแหละเพราะเมียอยู่คนเดียวไง
จะใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่ผมก็บ่รู้คือกัน
ผมก็ไม่รู้แต่เนี่ยอยากไปหาเมีย
ทีนี้ค่ะไปถามนายท่า

เขาก็เล่าให้ฟังว่านี่ผู้ชายคนนี้นะ
มาขอซื้อน้ำขวดนึงแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำ
แต่ว่านายท่าบอกไปว่าไม่มีห้องน้ำ
ไปเข้านู่นตรงหลังตลาดดีกว่า

พอตำรวจเอารูปมาให้ดูอ๋อเมื่อกี้ไงคุณตำรวจ
เขามาขอเข้าห้องน้ำแต่ที่นี่ค่ะไม่มี
ก็เลยบอกเขาว่าให้ไปเข้าที่ตลาดนู่นนู่น

ตำรวจก็เลยตามไปแล้วก็ไปคุมตัวได้นะคะ
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมหนีไปได้รอบนึง
แต่หนีไปได้ไม่ไกลรอบนี้ข้อหาเพิ่มอีกนะคะ

เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบกันต่อด้วย ใช่ค่ะ